นี่ยังไงวูดดี้จะมีหลานแล้วเหรอ โอ้โห
วดหัวเหลือเกิน ทำไมเธอแล้วใครจะท้องใครจะลุกใครจะรับ
คือคุณวูดดี้เองเนี่ยนะฮะกับคุณโอ๊ตเนี่ยนะฮะ

ก็เลยไปขอคุณกระแมเนี่ยให้อุ้มบุญให้

คือฉันต้องมีเฉพาะสามีฉันเท่านั้น
เพราะตอนนี้เขามีคนที่จะท้องให้แล้วคือเป็นญาติของเขาเอง

แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
คุณวูดดี้กับคุณโอ๊ตไม่สามารถอุ้มบุญได้
หลังจากประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีกฎหมายครอบคลุมนะฮะ
ผู้ชายไทยนะครับรักกัน อยู่ด้วยกัน
เพราะแม้จะแต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีไม่ได้
นะครับ นี่เป็นประเด็นที่ร้อนนะฮะหลายคนจับตามองนะครับ อืม
หลังจากที่พิธีกรหนุ่มวูดดี้นะฮะควงหวานใจนะคุณโอ๊ตอัครพลเนี่ยนะฮะออกมาเปลยว่าอยากมีลูก
พร้อมกับเผยว่าน้องสะพ้ายจะเป็นคนอุ้มบุญให้
ซึ่งก็ดูว่าถ้าทางฝันของคุณวูดดี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นความจริงซะแล้ว
นะครับ เนื่องจากล่าสุดเนี่ยนะฮะ คุณอาคมนะฮะปริจุวรรณนะฮะผู้อำนวยการสำนักสถานพยาบาลนะฮะ
และการประกอบโรคศิลป์นะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะฮะกระทรวงสาธารณสุข
ชื่อยาวๆนะ กล่าวว่าวูดดี้เนี่ยนะฮะแล้วก็แฟนหนุ่มไม่สามารถทำการรู้มุมได้นะอืมอืม
ตามพรบคุ้มครองเด็กที่เกิด โดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเมื่อปีที่แล้วเอง
เพราะว่าเขามีอันนี้ขึ้นมาเพราะมีปัญหาเรื่องของการอุ้มบุญแบบ

นั้นก็มีการกำหนดเอาไว้นะครับว่าผู้ประสงค์เนี่ยร้องขอให้มีการตั้งคันแทนนั้น
จะต้องเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น
ผู้ชายเหรอเธอ ก็คือผู้หญิงผู้ชายที่แต่งงานจดทะเบียน
ลูกล่ะ คุณก็ต้องแต่งงานกับ

หรือถ้าพี่อยากมีลูกอีกอย่างหนึ่งทำไงรู้ไหม
ไปรับลูกคน อื่นมาเป็นลูกบุญธรรม ก็ต้อง ทำอย่างนั้น ไม่ ต้องหรอกเลี้ยงหลานก็พอแล้วหลาน วูดดี้ก็
การจดทะเบียนสมรสนะฮะแต่ภรรยาไม่อาจตั้งครรภ์ได้
ซึ่งประเทศไทยยังไม่ครอบคลุมคู่ชายรักชาย
แม้จะแต่งงานกันไปแล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
จึงไม่ถือเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย
ทำให้ไม่สามารถดำเนินการอุ้มบุญในประเทศไทยได้

จะต้องยื่นขออนุญาตนะฮะจากคณะกรรมการคุ้มครองเด็ก
ที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วย

ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ผู้ที่ร้องขอนั้น

และขออนุญาตเป็นรายไปด้วย

โดยที่ตอนนี้มีการอนุญาตให้ตั้งคันแทนกันแล้ว
ห้าสิบเจ็ดรายนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ย

สมมุติจะสมมุติจะให้สมมุติเราหาคนอื่นท้องได้แล้ว

คู่สามีภรรยาแต่งงานกันใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าสามีภรรยาตั้งคันไม่ได้

กับสามีว่าเออฉันอยากจะ มี ลูกฉันอยากจะมี ลูก

มาตั้งมามาอุ้มบุญแทนได้

เธอเป็นตุ๊ดสมมุติเธอเป็นตุ๊ดสมมุติเธอเป็นตุ๊ด

แต่งงานกันแล้วจดทะเบียนจดทะเบียน

แล้วคุณก็ให้ญาติคุณเนี่ยนะฮะโดยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มาท้องแทนมาท้องแทน

ดี้เนี่ยเขายังไม่มีกฎหมายครอบคลุมว่าชายแต่งงานกับชายได้
จะเอาสเปิร์มสองอันมาใส่รังไข่ได้ไง

คุณก็ต้องไปต้องไง